ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนี้เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กนะฮะ

นั่นเท่ากับว่าเห็นเด็กมาตั้งแต่อายุสองขวบ
ความรักความผูกพันนี่คือมันไม่ได้มีเลย
มาลงมือก่อเหตุกับเด็กแบบนี้อีกนะครับ
วันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่ามีคนแจ้งเบาะแสว่าเห็นคนร้ายนะครับ
โอ้โหปรากฏว่าเกือบจะถูกลุงของเด็กเนี่ย
จัดการเอาเพราะว่าเขาก็โมโหนะครับ
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนวันนี้นะครับ
ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับชุดสืบสวน
ก็พาผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่สพกระทุ่มแบนนะครับ
ระหว่างนำตัวออกจากห้องสืบสวน

พยายามจะเข้าไปชกต่อยเลยนะ
ก็เกือบจะเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะครับ
ชาวบ้านก็มารอดูหน้าคนร้ายเยอะแยะไปหมด
ตะโกนด่าสาบแช่งกันนะครับ
ระหว่างสอบปากคำพนักงานสอบสวน
ก็ได้เชิญตัวของผู้ที่ชี้เบาะแส
ก็คือพนักงานของธนาคารกรุงไทยสาขาชะอำ
จังหวัดเพชรชบุรีมาด้วยนะครับ
เป็นผู้แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจ
หลังจากที่คนร้ายนำสมุดบัญชีธนาคารของแม่เด็กจะเอาไปถอนเงิน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยจำหน้าได้
เพราะว่าเห็นหมายจับตามสื่อก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกลุ่ม
เขามาแล้วแล้ว วัน

อีกครั้งหนึ่ง ก็เลย เห็นว่าเหมือนเหมือนเป็นคนเดียว

เลยไปแจ้งตำรวจ ที่แจ้งแจ้งตำรวจหรือแจ้งความ แจ้งแจ้ง
ตำรวจที่ป้อม ค่ะ ตำรวจก็เลย
ไปไปคุมตัว ระยะเวลาที่พี่เดินไปบอกตำรวจกับที่ตำรวจจับได้นี่นะใช้เวลานาน ไม่นานค่ะเพราะตำรวจเขาเห็นอะไรชื่อในหนังสือพิมพ์เขาก็ ไปแสดงตัวแล้วก็จับ

พนักงานแบงค์นี่เป็นภรรยาของตำรวจด้วยนะ

เมื่อวานที่มีข่าวเนี่ยบอกคนร้ายมาแล้วทีนึง
พอมาครั้งที่สองนี่ใช่แน่แล้ว

คบหากับแม่ของเด็กมา
ปีแล้วแต่ว่าแม่เด็กบอกว่าเก้าปี

ไม่น่าเชื่อว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้

ถูกพ่อทำร้ายพ่อทำหนู

เขาไม่รู้จักหรอกว่าที่นั้นคือที่ไหน
แต่ว่าเขาก็แค่ได้พูดว่า

พาเป็นต้นไม้มืด
ลกเป็นตึกล้าง

อันนี้ไม่รู้ว่าจะเพราะว่าเด็กเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว

ถูกทำร้ายเขาบอกว่าเขาก็บอกว่า

พ่อทำหนูแล้วพ่อก็ต่อยหนูด้วย

คนฟังร้องไห้ มันทำใจลำบาก

เด็กคือเด็กไงเขาก็พูดเท่าที่เขารับรู้ว่าพ่อทำร้ายเขา
คือน้องเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็เป็นออทิสติก

อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกกระทำอะไรลงไปบ้าง
จากรู้ว่าพ่อต่อยพ่อทำร้าย
เด็กก็ผูกพันกับพ่อเลี้ยงนะเพราะว่าเลี้ยงอยู่กันมาเก้าปี

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่ประมาณสิบห้านาที

คือที่สารภาพเนี่ยก็ไม่ได้บอกมูลเหตุจูงใจอะไรมากนะ

ที่เกิดเหตุที่ก่อเหตุเป็นบ้านร้างสองชั้นนะครับ
จุดที่ใช้ก่อเหตุเป็นชั้นสองตามคำสารภาพของผู้ต้องหา

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอพวกขวดน้ำพลาสติกเศษผ้ากองเลือด
มีเสือด้วยมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดมีรองเท้าด้วย
บ้านร้างหลังนี้อยู่ในซอยหลวงบางหมู่เจ็ดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
สภาพพื้นที่โดยรอบก็เป็นป่านะฮะป่ารกเลยนะครับ

นะครับไปมั่วสุมไปก่อเหตุก่อคดีกันเยอะ

บนนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร

หญิงอายุสิบเอ็ดปีที่เป็นลูกเลี้ยง

โดยพาเด็กขึ้นมา

แล้วก็ลงมือกระทำชำราวโดยเอาเสือมาปู
หลังจากนั้นก็กักขังเด็กไว้ข้างบนบ้านร้าง
ผู้ต้องหาสารภาพว่าพอก่อเหตุแล้ว

ก็ไปทำความสะอาดร่างกายของตัวเองที่เปื้อนเลือดของเด็กหญิง
หลังจากนั้นพอกลับไปดูเด็กอีกทีนึงเห็นเด็กเสียเลือดมาก
ด้วยความกลัวก็เลยพาเด็กลงมาขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกมา
พอขี่มาถึงแยกไฟแดงก่อนที่จะถึงบริษัทที่อยู่แถวนั้น
มีบริษัทกระทิงแดงอยู่แต่บริษัทเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็เจอรถแท็กซี่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่
ก็เลยตัดสินใจไปเคาะกระจกเรียกคนขับ
เพื่อให้แท็กซี่พาเด็กไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนเจ้าตัวก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ฮะหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตกอยู่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาผู้ต้องหาก็คือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบีดามานดาเพื่อการอนาจารย์
ข้อหาพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
มีข้อหานวงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
กระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ส่วนข้อหายาเสพติดก็จะดำเนินคดีเหมือนกัน
แต่ว่าตำรวจเขาแยกสองกรณี
ข้อหาทำร้ายเด็กพรากผู้เยาว์อนาจารย์เด็กเนี่ย
อยู่ในพื้นที่ของสมุทรสาครที่กระทุ่มแบน

พร้อมกับเจอยาเสพติดในตัวและในรถจักรยานยนต์